คุณผู้ชมคะยุคนี้เป็นยุคของรายเดอร์ส่งอาหารส่งของส่งอะไรแบบนี้นะคะ
รายเดอร์คนนี้กำลังก้มดูแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
เหมือนก้มดูนี่ คนท้ายรถแบบเต็มนะคะ
เจ้าของคลิปเขาโพสต์แล้วเขาเตือนนะคะว่าไม่ควรที่จะใช้โทรศัพท์
มือถือขณะขับขี่ทุกวินาทีมันมีความหมายนะบนท้องถนนมันมีค่ามาก
มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ก็เข้าใจว่ารายเดอร์ก็ต้องก้มดูออเดอร์
มันอันตรายนะคะมันอันตรายจริงจริงเนี่ยค่ะก็เขาเรียกว่าได้รับบาดเจ็บนะ
รถก็พังยับเลยนะคะส่วนผู้โพสต์เขาบอกว่ารถเขาท้ายรถอะก็พังเสียหายพังยับเหมือนกัน
คือเห็นอีกทีก็ชนเลยอะ แต่เหมือนกับว่าตอนนี้ก็อาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วแต่ดูภาพแล้วมันน่ากลัวมากนะ อืม